ต่อกันที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย
โดยเฉพาะวันนี้ไปเปิดอาคารของท่าอากาศยานานาชาติภูเก็ตแห่งใหม่

รวมทั้งประกาศว่าจะปราบมาเฟียเรื่องของแท็กซี่สนามบินด้วยครับ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
ในการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้
ยกรัฐมนตรียังได้เปิดท่ากาศยานานาชาติภูเก็ตแห่งใหม่ด้วยค่ะ
โดยก็ย้ำนะคะว่าจะปราบมาเฟียที่มีในจังหวัดภูเก็ตให้หมดไปค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
และเยี่ยมชมอาคารผู้โดยสารซึ่งได้ดำเนินการพัฒนาก่อสร้างและปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก
ให้มีความปลอดภัยตามแผนพัฒนาท่าอากาศยานเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ
ที่จะส่งผลให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาค
รวมทั้งช่วยผลักดันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ขยายต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็กล่าวในการเปิดงานนะคะว่าการเดินทางลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะว่ามาเพื่อให้กำลังใจ
และขอชื่นชมการทำงานของท่าอากาศยานานาชาติจังหวัดภูเก็ตซึ่งจะสามารถขยายการรองรับผู้โดยสารได้ถึงปีละ สิบสอง ล้านคนค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งสำคัญจะต้องมุ่งเน้นการท่องเที่ยวด้วยจึงต้องมองว่าระบบสาธารณูปโภคเพียงพอหรือไม่ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวค่ะและประชาชนในพื้นที่
นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจะต้องมีแนวทางป้องกันในการดูแลค่ะ ส่วนเรื่องของการปราบปรามมาเฟียนั้นนะคะก็จะไม่มีเกิดขึ้นรัฐบาลจะเดินหน้าในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียต่างๆจะต้องไม่เกิดขึ้น
ค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเปิดท่ากาศยานนานาชาติภูเก็ตแห่งใหม่แล้วนะคะ
ที่ สถานที่ที่จังหวัดภูเก็ตจัดขึ้นนะคะ
ซึ่งการเปิดงานในครั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางมาล่าช้ากว่ากำหนด

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ